คุณผู้ชมครับเรื่องของหนี้สินเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร
ไปยืมใครเข้ามาพอมีก็ต้องไปใช้เขาหน่อย
มีเจ้าหนี้คนหนึ่งเขาก็ไปทวงเพื่อนบ้านกันแล้วก็เป็นเพื่อนในวนล่ากัน
วงเล่าเนี่ยนะฮะติดเงินเขาสองพัน

อย่าไปทวงวงเล่าเขามีกฎห้ามไว้
เงินอะ ไม่ได้เลย มันจะรุนแรงใช่ไหมคะ คนเมาไง

แล้วตำรวจไปจับยังบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
นี่ฮะมันเป็นเตียงไม้เป็น
นายตะวันแก้วศรีหาอายุสี่สิบหกปี

ปาดคอถึงบ้านเลยบาดเจ็บสาหัส

เขาไม่มีให้ทะเลาะกันก็เลยเอามีดเนี่ยปาดคอหวังจะให้ตายอืม
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสามสิบตุลาคมนะฮะ
เมื่อวานตำรวจไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ชื่อนายสมพร
นายสมพรอายุห้าสิบห้าปีเป็นเพื่อนบ้านกัน
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมวงเล่ากัน
ตำรวจไปค้นที่บ้านก็ไปเจอมีดของกลาง
แล้วก็อุปกรณ์การเสพยาบ้าด้วย
สอบปากคำนายสมพรบอกว่าเปล่าผมไม่ได้ทำ
ผมไม่ได้ปาดคอนายตะวันเลยแต่ยอมรับวันที่เกิดเหตุ
ผมไปทวงเงินเขาสองพันแต่เขาไม่มี
เขาอ้างว่าเขาจะให้ผมตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วนะ
หลังจากเก็บมันสัมปะหลังเสร็จแต่ว่าก็ไม่ยอมให้
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคุณผู้ชมเพราะว่ามันพฤติกรรมพฤติการมันก็ชัดเจนนะฮะ
คำให้การของนายตะวันเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมกับคนเจ็บมันไม่ตรงกัน
ตอนนี้อาการของคนเจ็บเนี่ยพ้นขีดอันตรายแล้ว
เขายืนยันว่าคนที่ปาดคอเขาก็นายสมพรนี่แหละนะ
เพราะว่าโกรธที่มาทวงเงินเขาแล้วเขาไม่ได้ให้ไป
ก่อนหน้านี้ก็มาทวงบ่อยอยู่แหละนะ
แต่นายตะวันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีให้ไปแหละสุดท้ายเนี่ยไปกินเหล้ากันเสร็จปุ๊บ
มีการทวงเงินมีปากมีเสียงกันถึงขั้นกับลงไม้ลงมือกัน
แล้วตัวเขาก็ไปนอนนะฮะผู้ก่อเหตุก็เลยตามไปหวังจะฆ่าให้ตาย
เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหานายสมพรไปคือพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เขาเสพยาด้วยแล้วโดนข้อหาเสพยาเสพติดด้วย
แล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีนะครับ